เด็กยุคพวกเราพวกเชอรี่พวกขวัญพลอยเนี่ย

กับรายการหนูทำได้เมื่อก่อนนี่

นักแสดงรุ่นใหญ่คนนี้บอกเลยปีนี้อายุเจ็ดสิบสองไปแล้วค่ะ
เออแต่ว่ายังสดใสแข็งแรงมากล่าสุดนะคะ
ป้าจิได้โอกาสคัมแบ็คกลับมาเล่นละครอีกครั้ง

การกลับมาครั้งนี้ป้าจีก็ได้โอกาสเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาบอกว่าป้าแฮปปี้ดีมีความสุขมากค่ะ
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพป้าจินะป้าจิบอกว่าไม่ต้องห่วงแข็งแรงดีค่ะเพราะว่า ดูแล ตัวเองอย่างดีอย่างที่คุณผู้ชมเคยเห็นไลฟ์สไตล์ป้าจิ คุณผู้ชมนี่เจ็ดสิบสองนะ ใน อินสตาแกรมป้าจิเนี่ยยังเล่นโยคะโหนผ้า ต่างๆเดินทางสาย โอ้โฮ ดู หุ่นดิโอ้โฮ เนาะ ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็ฝากความห่วงใยมาถึงแฟนดีกว่า
ที่หลายคนกังวลเรื่องปีชงคุณผู้ชม
ป้าจิบอกเลยว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรานะ
ใช้ชีวิตให้ดีมีสติหมั่นทำบุญสร้างกุศล

ทุกอย่างที่ดีจะตามมาเองค่ะ
ไปวัดเสมอจัดเวลาในการไปเลย

ซึ่งไปครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะไปอยู่ ห้า วัน เจ็ด วัน สิบ วัน

เพื่อที่เราจะได้มาชำระล้างทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
ป้าจะเคารพเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บูชาแล้วก็จะทำเทวตาพรี
คือจะส่งน้ำจะถวายดอกไม้แล้วก็จะสวดมนต์
ความทุกข์เกิดตั้งแต่เรากังวลแล้ว
เริ่มต้นจากปีชงเหรอฉันอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวร
ที่ฉันเคยทำอะไรไม่ดีมาแต่อดีตชาติ
ขอขมากรรมในสิ่งที่ทำได้บุญกุศลทั้งหมด
ขอให้ถึงกับเจ้ากรรมนายเวร
คุณฟังป้าจีพูดแบบมันเย็นไปหมดทุกอย่างเลย

แล้วก็อย่าไปทุกข์อย่าไปยึดติดกับอะไรมาก
กังวลก็ทุกข์แล้วเพราะฉะนั้นอย่ากังวลปล่อยใจแบบสบาย
สบายคุณผู้ชมเฮ้ยอะไร